รถกระบะประสานงากับรถเก๋งกลางสี่แยก
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปถึงห้าราย
และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายกลายเป็นเหตุสลดนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะดูจังหวะลูกศรสีแดงนี้นะครับ
คันโอ้โห คุณ เต็มแล้วฮะ
เห็นรถเก๋งไหมครับมาเร็วมาแรงมาก
รถกระบะตัดสินใจเลี้ยวขวาพอดิบพอดี
เจอกันกลางแยกแบบแรงกระแทกเนี่ยแรงสุดเลยนะ
คุณดูสิจังหวะนี้โอ้โห เต็มนะฮะ

เวลาเที่ยงสิบห้านาทีของเมื่อวานนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุกู้ชีพขุนรัตนาวุฒิ
มูลที่มิราเคิลออฟไลฟ์ประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ได้รับแจ้งบอกว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์
เก๋งชนกับรถกระบะบริเวณสี่แยกไฟแดง
บ้านเบนจภาษหมู่เก้าตำบลพังตรุอำเภอพนมทวน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปถึงห้ารายและเสียชีวิตทันทีหนึ่งรายนะครับ
หลังรับแจ้งก็รีบเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
โดยที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพ
ให้การช่วยเหลือนำร่างผู้รับบาดเจ็บออกมา
บใบไม้ยอยักษ์หกเก้าแปดสามราชบุรีนะครับ
เพื่อนำคนเจ็บจำนวนห้ารายออกมานะฮะ
แล้วก็คนเจ็บนะคุณยังพอมีสติอยู่
แต่ว่าก็นอนร้องคลวนคลางรอการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับ
ทะเบียนกไก่นหนู ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ กาญจนบุรีนะครับ
ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตคาที่นี่แหละฮะ
เพราะว่าที่นั่งคนขับนะครับพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย
ตรวจสอบหลักฐานทราบชื่อผู้ตายก็คือนายสุทธิศักดิ์มีสิริอายุ สามสิบสอง ปีนะครับ
โดยนายนาวินเหล่างามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
บอกว่าเขาก็ขับรถมาจากถนนสายพังตรุทุ่งคอก
เมื่อถึงที่เกิดเหตุก็รอเลี้ยวซ้ายเข้าตลาดนัดเพ็ญพาสเบนพาด

เห็นเหตุการณ์เลยนะฮะว่ารถเก๋งคันที่วิ่งมาเร็ว
วิ่งมาจากบ้านรางหวายตลาดเขตมุ่งหน้าอำเภอพนมทวน
แล้วก็มาบวกกันกับรถกระบะที่มาจากพนมทวน
และกำลังจะเลี้ยวขวาเพื่อมุ่งหน้าไปพังตรุทุ่งคอก
ชนกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ
คนในตลาดต่างก็วิ่งมาดูนะครับ
เขาเลยขยับรถมาจอดที่ไฟแดง
แล้วก็ใส่เสื้อกู้ภัยสุขศาลานุเคราะห์เลย

รีบเลยฮะลงไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
จนมีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
และทีนี้ครอบครัวผู้เสียชีวิตเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ

แล้วก็นั่งเฝ้าศพนะฮะรอเจ้าหน้าที่เอาร่างออกมาจากรถก่อน
แล้วก็นำส่งชนะสูตรนะครับ
พ่อของผู้เสียชีวิตนะครับคือนายประดิษฐ์มีสิริเปิดเผย
บอกว่าลูกชายเปิดอู่ซ่อมแล้วก็ขายอะไหล่รถยนต์
ก่อนที่จะเกิดเหตุตอนเช้ายังนั่งกินข้าวด้วยกันอยู่เลย
พ่อลูกเนี่ยนะฮะ ผมก็มองเห็นว่าลูกชายหน้าคล้ำดำคุณ
แต่ก็ไม่อยากจะคิดอะไรไม่ได้ทักเขานะฮะ
ลูกชายก็ขับรถออกจากบ้านที่ตำบลเหล่าขวัญ
ที่อำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อไปเปิดร้าน
แต่ก็ไปไม่ถึงร้านก็มาประสบอุบัติเหตุกลางทางเสียก่อนนะครับ
ก็เสียใจที่ลูกชายเสียชีวิตจากเหตุครั้งนี้นะครับ
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็จับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะ
แต่ก็ต้องตรวจสอบก่อนนะคุณนะ
เพราะมันไม่เห็นนะคุณสัญญาณไฟของใครเป็นยังไง
ค่ะ นะฮะกล้องมันมองไปไม่ถึงตรงเสาสัญญาณไฟนะ
มันเห็นแต่เสาแต่ไม่เห็นตัวไฟ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องมาดูนะฮะว่าสรุปแล้วใครฝ่าไฟแดงยังไง
แต่เห็นมีรายงานมานะว่าทางรถที่เขามาทางตรงเนี่ย
คือสัญญาณไฟมันกำลังเขียวเพื่อที่จะเปลี่ยนไปแดง
ทีนี้คันตรงเขาก็เลยรีบทำความเร็ว
ส่วนทางฝั่งกระบะที่เลี้ยวไปเนี่ยคือมันแดงอยู่
กำลังจะเปลี่ยนไปเขียวแต่ยังไม่ทันเขียวดีแล้วกระบะเลี้ยวมา

แต่อันนี้ตำรวจต้องตรวจสอบให้รอบทุกมุมนะ
ว่าตกลงแล้วไฟของฝั่งไหน
มันเป็นไฟแดงไฟเขียวไฟเหลืองอะไรกันแน่นะฮะ
เอาจริงนะเวลาเกิดเหตุแบบนี้เวลาอยู่ตรงแยกไม่ว่าสัญญาณไฟจะเปลี่ยนอะไรก็ตาม
คันแรกดิฉันก็ยังไม่พุ่งออกไปทันทีนะ นับในใจก็แบบหนึ่ง สอง สาม เราก็ ใช่ เออ อย่าเพิ่งใจร้อนออกตัวนะฮะกลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ